มาต่อกันที่พี่อุ๊บวิริยะกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครจะดราม่าแต่พี่อุ๊บโนดราม่านะคะ
นี่ล่าสุดโชว์ลอตเตอรี่เป็นแผงเลย
เขาถูกลอตเตอรี่งวดล่าสุดเนี่ยสามแสนบาทนะคุณผู้ชม
อุ๊บบอกว่าได้เลขมาจากการไปทำบุญช่วยสัตว์นั่นเองนะคะ
งานนี้พี่อู๋บอกว่าไม่ได้โมนะยะ
แถมยังเอาลอตเตอรี่มาโชว์ให้เห็นกันจะอีกด้วย
และที่สำคัญยังขอโต้ข่าวว่าโดนไล่ตะเพิดออกจากคอนโด

จนต้องไปขออยู่บ้านแฟนคลับลุงพล
เรื่องจริงเป็นยังไงไปฟังพี่อุ๊บกันค่ะ
ก็ได้อานิสงส์หลังจากทำบุญช่วยสังคมคนและสัตว์
สถิติรวมแล้วสามแสนบาทวันนี้

อะไรตัวอย่างนี่เธอที่นี่ใบเต็มเลยตรวจได้
ถือว่าฟาดคอไหมคะก่อนหน้านี้โดนไล่ออกจากคอนโดอะไรอย่างนี้
ได้เลยแหมใช้คำใหม่ว่า
คือมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่

เอามาให้บ้านหรูติดแอร์ดี
กว่าหลังก็ไม่ไปอยู่ดิฉันรักศักดิ์ศรี
เออนี่ขอขอแก้ข่าวเลยนะคะว่าไม่ได้ไปอยู่บ้านใครทั้งนั้นแหละ

เพราะว่าตอนนี้ลุงพลกลายเป็นดาราไปซะแล้วนะคะ
และถึงแม้ว่าจะมีข่าวดราม่าแค่ไหน
แต่งานโชว์ตัวงานร้องเพลงนี่ไม่มีลดเลยนะ
เรียกว่าข่าวเนี่ยทำอะไรลุงพลคนดังแห่งบ้านกกอกไม่ได้เลยละจ้า
คอนเสิร์ตก็ทางเจ้าภาพยังไม่ยืนยันมาครับ
ก็ฝากถึงเอฟซีด้วยแล้วก็คนที่อยากมาดูลุงไปร้องเพลงก็
ห้าสิบห้าสิบครับก็คงจะมีเพลงที่ครูเพลงพยายามแต่งให้
แล้วก็จะ มันจะมีดนตรีอะไรเรียบร้อยก็จะเข้าห้องอัด

เซนเตอร์เกาหลีเกาหลีคนแซวเยอะมากเลย
ยังไม่มีเข้ามานะครับยังไม่มีเข้ามาครับ
ก็มีของ ของ สครับยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ของชาเครื่องดื่มสมุนไพร
ทำเป็นเล่นนะคะจากลุงพลตอนนี้กลายเป็นซุปตาลุงพลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใครที่เป็นแฟนคลับก็ติดตามกันต่อไป
เจอลุงพลคราวนี้แม้ดูหล่อขึ้นนะหน้าตึงๆคนชาวเน็ตเขาแซวมาแซวๆขำๆนะ